ใครยังมีคูปองอยู่บ้างค่ะตอนนั้นเขาขายบุฟเฟ่ใช่ไหมใช่ค่ะ
บุฟเฟ่แซลมอนแค่ไม่กี่ร้อย เออแล้วคนซื้อเยอะมาก ร้อยเก้าสิบเก้า อืม
เป็นแสนเป็นแสนใบได้นะหลายแสนใบนะฮะแล้วก็มีแฟรนไชส์อีกค่ะ
หาตัวไม่เจอไปต่างประเทศ เห็นบอกหอบงหอบเงินไปแบบหลายร้อยล้าน อืม
แต่สุดท้ายกลับมาก็ถูกควบคุมตัวดำเนินคดี แล้วไปไปมามาเนี่ย
คิดว่าแบบโอ้โหเรียบร้อยไปแล้วคูปองคูปองน่าจะหายสาบศูนย์
สาขาอุดมศุกร์ห้าสิบแปดสาขานี้สาขาเดียวนะฮะ
สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ เปิดเป็นวันแรกซึ่งก็เปิดจริงๆนะฮะ
อ่าแต่ข้างล่างก็จะเขียนอะไรไดโกโรอะไรพวกนี้นะฮะ นี่นะฮะเหมือนกับ
ก่อนจะมีตามห้างมีแฟรนชายอะไรทั่วไปเขาก็เลยมาเปิดที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ในชื่อใหม่และโลโก้แบบใหม่ ดูเป็นดูน่ารักมากขึ้นหรือเปล่า
บางคนบอกดูดูโลโก้ไม่ดุเหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับ
การการเปิดครั้งนี้เนี่ยเขามีกฎกติกา
แต่ก็มีกฎอยู่นี่ต้องใช้ในระยะเวลาหกเดือน
ต้องเตรียมเอกสารก่อนมาใช้บริการนะต้องแจ้งล่วงหน้ากี่ชั่วโมง
กี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปแล้วเอกสารเนี่ยคุณต้องมีหน้าแอปพลิเคชันคูปอง
มีสลิปการโอนเงินมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เหมือนกับซื้อด้วยชื่อใครก็ต้อง
คนนั้นแหละเอาคูปองไปกิน ค่ะ เอาให้ถูกคน
งั้นที่ไปขายต่อก็เอาไปใช้ไม่ได้
ก็นี่ไงใช่ไหมเออแต่ก็ในมุมหนึ่งเขาก็อาจจะต้องการให้มันแบบ
ถูกต้องว่าเออคุณซื้อจริงหรือเปล่า
เพราะแอปพลิเคชันคูปองเหมือนกับบางทีแอปมันก็
คุณใช้บัตรเครดิตจ่ายหรือคุณโอนเงินจ่ายคุณต้องเอาเอกสารอะไรมาด้วย
ในสาขาอุดมศุกร์ห้าสิบแปดเนี่ยตกลงยังไงกัน
ป้ายหน้าร้านเนี่ยนะฮะที่สาขาอุดมศุกร์ห้าสิบแปดเนี่ยวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ
บรรยากาศนี้ก็คึกคักทีเดียวมีคนมาใช้บริการเยอะแยะนะฮะ
จดทะเบียนถูกต้องโดยชอบตามกฎหมาย ให้คำปรึกษาโดยสำนักงานพัฒนธรรม
ทนายความ ผู้ใดละเมิดสิทธิ์จะถูกดำเนินคดี
โดยเฉียบขาด จากทนายความอนุสร รัตนนัน นี่ฮะ
เราก็เลยต้องไปถามทนายอนุสรหน่อยนะครับทนายอนุสรเนี่ย
เนี่ยจดทะเบียนพาณิชย์โดยนางสาวอังควิภา ชินจตุพรพงศ์
เป็นแม่บุญธรรมของบอนนี่ที่เป็นเจ้าของดารุมะซูชิ
เพิ่งจดทะเบียนเมื่อยี่สิบหกกรกฎาคม ยี่สิบเก้า
สามสิบเอ็ดกรกฎาเปิดเลยนะฮะ คือที่กลับมาเปิดเนี่ย
เขาถูกพาดพิงได้รับความเดือดร้อนไปหมด
ก็เลยกลับมาเปิดที่สาขาเริ่มแรกตั้งต้นเลย
เพื่อให้คนที่ซื้อคูปองไปจากร้านเดิมเนี่ย
สามารถเอากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่าง

ไม่ใช่ คือเป็นญาติผู้ใหญ่
ที่เห็นว่าบอลไม่ได้รับความเป็นธรรม
ได้รับความเดือดร้อน ก็เข้ามาช่วย
เราไม่มีเปลี่ยนโปรโมชั่นไม่มีเปลี่ยนเงื่อนไขในคูปองเลยนะครับ
แต่ปัญหาที่มันเกิดเวลานี้เพราะแอปพลิเคชันมันโดนล็อก
เข้าใจไหมครับ อ่า
ใครจะเอาคูปองมาใช้บริการเนี่ยที่ซื้อไว้เดิมเนี่ย
ก็ต้องมีพวกอะไรมายืนยันพวกเอกสารบัตรเครดิต
หรือว่าบัตรประชาชนว่าคุณซื้อไว้จริง

ใช่ ขณะเดียวกันนะครับทนายรัชพลสุริสาครนะครับ
เราสอบถามไปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ก็ทำได้นะฮะเพราะมันไม่เกี่ยวข้องกับคดีของบอนนี่เมธานะครับ
ตรงกันข้ามถือว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเพราะผู้เสียหายที่ซื้อคูปองไปเนี่ย
เขาจะได้เอามาใช้บริการ จะได้ไม่เสียเงินฟรี ค่ะ
ส่วนเรื่องที่สังคมกังวลว่าเอ๊ะทำไมเงื่อนไขการขอบัตรนู้นบัตรนี้มันเยอะเหลือเกิน
ทนายรัชพลบอกว่าก็ไม่ต้องกังวลมาก
คุณจะเอาอะไรเป็นเอกสารไปยืนยันก่อนใช้คูปองเนี่ยก็เซ็นชื่อกำกับไป

ถูกต้องเหมือนเราใช้ทำธุรกรรมต่าง ใช้เพื่อแสดงการยืนยันคูปองในการทานอาหารอะไรอย่างนี้
คุณก็ขีดไปนะฮะ ส่วนการที่ครอบครัวของเจ้าของเดิมที่มีปัญหา มาเปิดธุรกิจตรงนี้
จะถือว่าบรรเทาโทษให้กับบอนนี่เขาได้ไหมที่ถูกฝากขังอยู่ในเรือนจำ

ในเรื่องของคูปองเก่าๆให้สามารถกลับมาใช้ได้ ตรงนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่จะดีแล้วก็เห็นด้วยมากกว่านะครับ
เพราะว่ามันก็ถือว่ามันช่วยทำให้ความเสียหายเนี่ยเบาบางลงครับ
แต่ว่าความเสียหายพวกนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยบรรเทาโทษ ให้กับคุณบอนนี่ ครับ
ถ้าคุณบอลเขารับสารภาพแล้วเขาบรรเทาผลร้ายให้กลายเป็นดีเนี่ยตรงเนี้ยกฎหมายนะครับ

แต่ว่าถ้ายังต่อสู้คดีอยู่นะครับยังไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดเนี่ยนะครับ
ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าศาลตัดสินมานะครับก็ไม่สามารถที่จะบรรเทาโทษได้นะครับผม

ทีนี้คูปองถ้าให้ใช้ภายในหกเดือนตั้งแต่เปิดใช่ไหมสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
แล้วเขาซื้อตั้งหลายแสนใบแล้วแล้วจะมาทยอยใช้กันทันหรือเปล่าเนี่ยต้องดูอีกทีหนึ่งนะ